เป็นเหตุการณ์รถกระบะเนี่ยไปแอบขนแรงงานต่างด้าว
ปรากฏว่าตอนที่จังหวะจะออกจากซอยหมู่บ้านค่ะ
ชนเข้ากับรถหกล้องานนี้มีตายนะคะ
ตายเนี่ยอย่างน้อยสามศพนะตอนนี้นะคะ

สาหัสนี้เกลือนเลยอะสิบสามรายด้วยกันนะคะ

ให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแล้วก็เก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิต
จุดเกิดเหตุบนถนนหลักกิโลเมตรที่สี่
ถนนเพชรเกษมหมู่ที่สามตำบลท่าข้ามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะคะ
คู่กรณีเนี่ยเป็นรถบรรทุกหกล้อตู้ทึบอิซูซูสีขาวนะคะ
ก็เห็นบอกนี่เห็นไหม เป็นรอยเบรกยาวสักประมาณสองเมตรค่ะ โอ้เป็นรอยเบรกเลย
ส่วนด้านหน้าชนอัดติดกับด้านขวาฝั่งประตูคนขับกระบะอีซูซุตอนครึ่งสีขาวนะคะ
สภาพตกอยู่เห็นไหมขวางอยู่ในร่องกลางถนนแบบนั้นนะคะพังยับเลยนะคะ
ที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บเป็นชาวเมียนมาติดอยู่ภายในหลายคนเลยในรถคันนี้นะ
กู้ชีพต้องช่วยกันใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดแงะออกมาค่ะ
ช่วยนะคะบางส่วนเนี่ยก็มากับหลังกระบะด้วยกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
หลังกระบะนี่เสี่ยงมากเลยนะคะได้รับบาดเจ็บนอนร้องคลวนคลาง
รอการช่วยเหลืออยู่กลางถนนด้วยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ทำไงต้องเร่งช่วยการประถมพยาบาลเบื้องต้น
เบื้องต้นเนี่ยตามรายงานข่าวมีคนเจ็บ สิบสาม ราย แยกเป็นชาย แปด คนหญิง ห้า คน
และสุดท้ายก็ต้องรีบนำทั้งหมดส่งโรงพยาบาลนะคะ
ตรวจสอบเพิ่มเติมภายในรถกระบะมีผู้เสียชีวิตติดอยู่สามศพ
รถกระบะที่ขนแรงงานชาวเมียนมาค่ะ
คนขับด้วยคนขับเนี่ยเป็นคนไทยนะคะชื่อว่าปราโมทเพชรยุพัก
อายุสี่สิบสามปีเป็นชาวระนองอีกสองศพเป็นชาวเมียนมาค่ะ
เป็นชาวเมียนมานะสรุปแล้วสามศพ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถกระบะคันดังกล่าวเนี่ยบรรทุกต่างด้าว
แบบผิดกฎหมายมาทั้งหมด สิบห้า คนชายสิบหญิงห้า
ลักลอบมาจากทางชายแดนด้านจังหวัดระนอง
แล้วกำลังจะลัดเลาะเลี่ยงด่าน
ไปตามถนนหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยคือมันเป็นจุดตัดกับถนนเพชรเกษม
ถนนใหญ่ออกมาจากถนนซอยหมู่บ้าน
แล้วเนี่ยค่ะมาเจอกับหกล้อกลายเป็นเรื่องเศร้าเกิดขึ้นนะคะ